ถึงเรื่องของการเลี้ยงการทำมาค้าขาย
และจะพาไปรู้จักกับเกษตรกรที่เพาะพันธุ
หอยโข่งหอยเชอรี่ขาย

เพราะว่าช่วงนี้หอยเป็นที่ต้องการของตลาด

เกษตรกรเห็นโอกาสในการสร้างรายได้
ด้วยการนำหอยโข่งใต้และหอยเชอรี่สีทองมาเพาะพันธุ์
ขยายพันธุ์เร็วได้เงินเร็ว
ชวนชาวตลอดข่าวมาเปิดโอกาสสร้างรายได้เสริม
กับเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยโคงและหอยเชอรี่
เลี้ยงง่ายภายในบริเวณบ้าน
แบบลุงประภาษณ์ชัยเพลิศ
อดีตข้าราชการครูเกษียณอายุ
ตามกันมาที่สวนสัมมปิบ้านบ่อแก่ตำบลเลิงแฝก
อำเภอกุฎรังจังหวัดมหาสารคามครับ
ลุงประภาษณ์ถือว่าเป็นเกษตรกร
ทดลองเลี้ยงมาหลายอย่างตลอดสามปีที่เกษียณอายุมา
ทั้งการเลี้ยงปลาในกระชังกุ้งฝอยหอยขมหอยปังหอยโคง
สุดท้ายลุงประภาษณ์ก็มาหยุดตรงที่เลี้ยงหอยเชอรี่นี่แหละครับ
ช่วยลดต้นทุนค่าอาหารด้วยเพราะใช้พืชผักที่ปลูกเอง
ปลอดสารพิษภายในสวนหลังบ้านเป็นอาหารได้เลยครับ
ลุงประภาษณ์ยังบอกอีกว่าหอยเชอรี่กินทุกอย่างที่ขวางหน้านั่นแหละ
ที่แน่หอยเชอรี่ยังเป็นที่นิยมของตลาดด้วยใช่ไหมครับลุงประภาษณ์
เป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับ มีคนสนใจอยู่กับสั่งซื้อพ่อพันธุ์
แม่พันธุ์ที่เขา ส่งไปไปหลายจังหวัดเกือบเกือบทั่วประเทศนะครับ
นี่นี่ดูสิครับคุณผู้ชมไข่หอยเต็มไปหมดเลย
หอยออกไข่เยอะแบบนี้เจ้าของฟาร์มก็เตรียมนับเงินก้อนโต
เข้ากระเป๋าได้เลยนะครับเพราะที่นี่จำหน่ายทั้ง
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยโขงคู่ละแปดสิบบาท
ถ้าเป็นหอยเชอรี่สีทองขายคู่ละสี่สิบบาท
ส่วนไข่หอยขายหลังละยี่สิบบาทครับ

ว่าจะเป็นขนาดเท่าเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบ
ถ้าเหรียญสิบก็ ในรุ่นหนุ่มสาวก็สิราคาก็รู้สึกสิดีขึ้นจักหน่อย
ลุงประภาษณ์ได้ส่งหอยเชอรี่ขายออกสู่ตลาด
ทั้งใต้สุดเหนือสุดมาแล้วนะครับ
เพราะมีวิธีที่ทำให้หอยรอดจนถึงมือผู้รับ
ด้วยการทำให้หอยจำศีลก่อนส่งหรือที่เรียกว่าหอยหลับ
ด้วยการนำหอยนะออกมาไว้ที่ดินหรือทราย
แล้วให้หอยน่ะมันหดตัวเข้าไปในกระดอง
เอาไว้แบบนี้สองวันก็หลับแล้วล่ะครับ
สามารถส่งออกได้อย่างสบายเลย
ใช้พื้นที่ข้างบ้านให้เป็นฟาร์มเลี้ยงหอยขาย
และในอนาคตก็เตรียมขยายให้ได้จำนวนมากขึ้นเรื่อย
ที่นี่จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ